ก๊อฟน้องก๊อฟของเราก็จะมีโอกาส สามสิบ นาทีบ้าง ยี่สิบ บ้าง สิบ บ้าง

ในความรู้สึกของการเป็นตัวสำรองแล้วต้องลงไปเปลี่ยนเกมให้กับทีมชาติเลย

เอาคนนู้นลงไปดีกว่าเกมดีขึ้นเอาคนนั้นลงไปดีกว่า
มนี้ขึ้นมันก็มันก็เป็นคำถาม

เพราะว่าตำแหน่งกองหน้าเป็นตำแหน่งที่คาดหวังมากที่สุด

มันก็คือพอจะช่วยทีมได้

ตอนนี้คู่ต่อสู้ก็เริ่มเหนื่อยเริ่มล้าแล้ว

ดึงคู่ต่อสู้แล้วส่งให้เพื่อนยิงก็ได้

กองเชียร์ด่าไหม?
ก็เยอะเหมือนกันนะครับที่ผ่านมา
แฟนบอลเขาก็อาจจะด่ากดดันเรา
โหดเราด่าเราเป็นทั่วไปอยู่แล้ว

มีแมตช์ไหนโดนด่าหนักสุด ก็ ทีมชาติ

นี่คือคอมเมนต์ที่ทีมชาติเขาตำหนิมา
คือเมื่อก่อนผมชอบดูโซเชียล
ตอน สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบสอง ปีอย่าดู
คือตั้งแต่ตกรอบที่อินโดนีเซียตอนนั้น

มันก็รู้สึกแบบเสียใจมากผมจำได้เลยว่าลงเครื่องที่สนามบิน
นักข่าวแบบเต็มเลยผมต้องแอบออกประตูอื่น
ตอนนั้นก็ร้องไห้เลยตอนที่อินโดนีเซียเสียใจมาก

เผื่อจะไปปรับใช้ในชีวิตได้นะครับ

จริงแล้วพี่โก้ว่าในใน

มันจะมีความกดดันอยู่แล้วล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทำงานให้กับเจ้านาย

ใจเราจะต้องนิ่ง

ในการในตอนเป็นผู้เล่นเนี่ยเราก็ผ่าน
ผ่านการเล่นเจอทั้งคนที่เก่งกว่า

ตอนตอนเป็นผู้เล่นนะครับทำไมมันตื่นเต้น

ใจเรามันมันมันตื่นเต้น

แล้วเราจะทำยังไงให้เอาชนะตรงนั้นได้

คนที่อยู่ในสนามเนี่ยจริงแล้วเนี่ย

แต่แสนสามแสนห้าเนี่ยไม่ได้ลงไปเล่นกับเรานะ

นะครับนะจิตใจเรานิ่งสักอย่างเนี่ย

นะเป้าหมายบางครั้งเนี่ยพอคนลงไปในสนาม

การที่เรามองตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นความกดดัน
อย่างเช่นซีเกมต้องชนะต้องเป็นแชมป์

ฉะนั้นเราจะทำเป้าหมาย

โดยอัตโนมัตินั่นคือวิธีการเอาชนะความกดดันนะครับ
ในช่วงครึ่งแรกเราอาจจะ

หรือยังทำไม่ได้ตามแท็กติกวิธีการ

เราเอาชนะความกดดันยังไงในช่วงที่
อยู่ในห้องแต่งตัว

คือในแต่ละเกมเนี่ยเราจะไม่โยนความกดดันไปให้ที่นักเตะ

เราจะให้นักเตะมีความรู้สึกว่าเล่นแบบฟรีสไตล์

เล่นแบบสนุกสนาน
คือให้เขาโชว์ศักยภาพของเขา

เราจะไม่โยนความคาดหวังของแฟนบอล

นักฟุตบอลเพราะเพราะนักฟุตบอลทุกคนเนี่ย

เขาจะไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้

นาทีนะถ้าเรายังทำไม่ได้ปุ๊บ
เป้าหมายในแต่ละช่วงแต่ละช่วงระยะเวลาเนี่ย

เราต้องการแค่หนึ่งศูนย์ สามแต้ม

แต่ถ้าทีมแพ้จะไม่มีฮีโร่เกิดขึ้น

ตำแหน่งแห่งความกดดัน

ตำแหน่งไหนที่มีความกดดัน
มากที่สุดจริงแล้วทุกตำแหน่ง
เพราะอะไรเพราะว่าพี่โก้เป็นศูนย์หน้าใช่ไหม

ยิ่งถ้าถูกจับตามองมากเนี่ยนะ

กองกลางก็เหมือนกันกองกลางบางครั้งก็

ละวัดลูกนี้ธีราทรเรียกบอลแต่จะฝืนให้ตรงกลางแล้วก็โดนแย่งไปได้ครับ หรือแม้แต่กองหลัง
เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่า

ประตูยิ่งไปกันใหญ่เลย

เขาเรียกว่าทำดีเสมอตัว

แต่พอช่วงทดเวลา

ความกดดันก็ถาโถม
สุดท้ายก็คือโค้ช

แต่สุดท้ายแล้วเราต้องหาวิธีการ

มันเป็นเรื่องของกลยุทธ์
เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ในการเล่น

ความสนุกความท้าทายมันอยู่ตรงนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโค้ชซิโก้คนเก่งของเรามากๆนะครับ

สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนอกสนามฟุตบอลได้ด้วย
จะมาพูดถึงอาการบาดเจ็บที่เขากำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้
จนทำให้เขาพลาดโอกาสในการรับใช้ทีมชาติ
และเจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่
เห็นเพื่อนแข่งเสร็จไม่รู้นึกอะไรลุกมาใส่สตาร์ทเดินอยู่ในห้องแล้ว